แม่อับอัดอั้นตันใจครับแค้นใจ

วันนี้มีมุมของลูกหรือว่าในโต้งให้ฟังเหมือนกันนะคะ

อันนี้คือคลิปเหตุการณ์เนี่ยที่
แม่ทะเลาะกับโต้ง เนี่ย ตอนแรกแม่ขู่บอกแม่ แม่จะยิงตัวตายจริงๆนะ ครับ
แต่สุดท้ายแม่ยิงโต้งค่ะ
ปังเลยนะ เออ เนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่บอกว่าตั้งแต่เอาธุรกิจให้ลูกดูให้โต้งดู
โต้งกับแฟนก็ปล่อยปละละเลยจนธุรกิจเนี่ยมันไม่ค่อยได้กำไรแถมจะขาดทุนด้วยซ้ำไม่เคยให้เงิน
สมบัติแม่ไม่พอไปเที่ยวบอกคนอื่นว่าแม่เป็นบ้า
แม่ก็เลยเนี่ยครับแค้นใจมาก
ทีนี้ ฟังโต้งชี้แจงหน่อยโต้งหรือว่าทรงยศสุขเสริมค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นแม่ให้เขาขับรถไปหานายทุนเงินกู้ที่สิงห์บุรี
แต่ว่าเขาไม่ไปก็เลยทะเลาะกัน
จนกระทั่งแม่ยิงเขาถามว่าโกรธแม่ไหม
เขาบอกเขาไม่โกรธโต้งเนี่ยเป็นสารวัตกำนันตำบลช่องแคร์นะคะ
ทีนี้คุณติกิติศักดิ์ของเราก็เลยถามไปเลย

ที่แม่บอกว่าไม่รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องธุรกิจเนี่ยว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่จริงเลยที่ผ่านมาเขาให้เงินแม่ใช้
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วก็หนี้สินค่ารถค่าบ้าน
เดือนหนึ่งตกประมาณสองแสนบาทแค่ไม่ได้บอกให้แม่รู้
แล้วเขารับงานโครงการหลายที่ก็จริงอยู่แต่พอมันหักค่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย
กำไรเหลือแค่ไม่กี่หมื่นบาทเอง
แถมบางครั้งต้องเอาเงินที่จ้างแฟนเงินเดือนแฟน
มาใช้ด้วยซ้ำมาหมุนก่อนด้วยซ้ำทีนี้ก็เลยถาม
ตอบว่าแล้วที่บอกว่าไปเที่ยวบอกคนอื่นว่าแม่เป็นบ้าล่ะยังไงเรื่องนี้
เขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดว่าแม่เป็นบ้า
เขาแค่บอกว่าแม่ใช้ยาอัลปราโซแลมอัลปราโซแลมเป็นยานอนหลับนะคะ
แต่มันก็ค่อนข้างมีผลข้างเคียงเหมือนกันก็ถือว่าเป็นยาที่แบบ
ต้องแพทย์สั่งซึ่งมันเป็นยานอนหลับอย่างแรง
เขาเห็นแม่ใช้อัลปราโซแลมเพื่อให้นอนหลับเพราะว่าแม่เครียด
แม่มีอาการผิดปกติเขาพูดแค่นี้ไม่ได้บอกว่าแม่เป็นบ้า
และเรื่องประเด็นฮุบมรดกฮุบสมบัติอะ
ฮุบทำไมก็เป็นลูกชายคนเดียว
ยังไงทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของเขาอยู่ดีจะทำเพื่อ
เอ้าฟังเสียงเขาเลยค่ะ เครื่องมือในบ้านตัวเองนั้นก็มีแมคโครไปใช้คันหนึ่งก็ ซึ่งเต็มที่เดือนหนึ่งมันก็ไม่ถึงแสนนะครับทำรายได้แต่ซึ่งเราเราจ่ายภาระต่างๆในบ้านเนี่ยมันเกินแล้วครับถ้าเอาไปให้แม่รับรู้อะครับแล้วถ้าเขาเกิด เขาเกิดมาเอาเงินเงินในส่วนของผมเนี่ยไปไป
ของเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ แล้วผมจะทำยังไงครับ ผมจะสามารถดำเนินงานต่อไปได้ยังไง เพราะว่าคือผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างงานการต่างๆ คือผมเป็นคนรับผิดชอบเองทั้ง
ระยะเวลามาประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยนะครับ แฟนผมจะต้องมามามาเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ คือผมได้เขามาช่วยมันดีที่สุดเลยครับ
เพราะว่าเขาได้แค่ทำบัญชีแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนเบิกเงินเขาไม่ได้มีความ
ไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับเงินแม้แต่บาทเดียวครับ
ไปบอกกับคนอื่นว่าแม่เรานี่วิกลจริต

ก็คือแต่ว่าถ้าใครที่ใกล้ชิดกับแม่ครับ
เขาจะรู้ว่าว่าแม่มีอาการเริ่มป่วยแล้ว
อาจจะเป็นหนึ่งอะเพราะความเครียดอันนี้แน่
ความเครียดต่อต่อภาระค่าใช้จ่ายต่างนะครับ
และสองก็คือ ผลข้างเคียงจากการที่เขาใช้ยาโซแลมมามากครับ
นี่แหละค่ะแต่ว่าทีนี้ นางน้อย
ยายของในโต้งหรือว่าแม่ของนางศรีนวลเขาบอกว่า
ไม่เชื่อหรอกเพราะไม่เคยเห็นศรีนวลใช้ยาเลย
หรือว่ายาระงับประสาทอะไรอย่างที่หลานอ้างอะ

ทีนี้เพื่อขายข้อข้องใจนางศรีนวล

พาตำรวจไปด้วยเลยตรวจให้รู้กันไปเลย
ว่ามีอาการทางประสาทอย่างที่ถูกกล่าวอ้างจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูกันว่าเรื่องนี้จบยังไงนะ